ต้องบอกว่าวงนี้ก็งานเข้ากันมาพักใหญ่แล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนไปเจอเขามาใช่ไหมคะแล้วก็ได้มีการสอบถามถึงเรื่องที่
เคยโดนฟ้องร้องกันไปนะคะเรื่องนี้แหละ

ชื่อเพลงก่อนตายไม่รู้โดนแล้วตายเลยหรือเปล่า
ล่าสุดสมาชิกทั้งห้าคนออกมารับนะคะว่าเรื่องตอนนี้เนี่ย
มันไปถึงการเข้าสู่ขบวนการยุติธรรมแล้ว
ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงดีในเรื่องของรายละเอียดนะครับ
เพราะว่ากลัวจะไปกระทบกับรูปคดี
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้วกัน
แล้วก็ฝากขอบคุณไปยังแฟนที่ส่งกำลังใจมาให้กับพวกเขาด้วยค่ะ

ก็คาดหวังว่าจะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
คำว่ายุติธรรมมันก็มันก็มันก็บอกอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ต้องอยู่ที่ทนายครับอยู่ที่ทนายจริง
ขอโทษทุกคนมากผมพูดอะไรไม่ได้จริงนะครับ
แล้วก็ทำได้แค่ ทำตามกระบวนการเท่านั้นเอง
ก็กำลังใจจากพวกเรากันเองจากแฟนเพลง
สำคัญคือผมว่าพี่ทุกคนที่มา
เพราะว่าก็เป็นกำลังใจที่ดีเหมือนกันนะครับ

เห็นด้วยนะคะเรื่องลิขสิทธิ์

ห้ามเกิดแปดพยางนะไม่งั้นเราโดนแน่นอนนะคะ